ข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา นี่แน่นอนชัดเจนแล้วนะครับ ค่ะ
ตำรวจบอกว่า ยี่สิบหก เมษายนนี้ก็คือวันอังคารสัปดาห์หน้า
จะแถลงปิดสำนวนคดี ในส่วนของตำรวจนะฮะ ใช่ค่ะ
วันนี้มีการแถลงของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ด้วยนะ
เขาบอกเขาก็มีหลักฐานในมุมของเขาอยู่เหมือนกัน ใช่แล้วหลักฐานที่เอามาเปิดเผยวันนี้
มันยังไม่หมดนะมันมีหลักฐานที่มากกว่านั้นแล้วเดี๋ยวจะมาแถลง
หลังจากที่ตำรวจแถลงสรุปสำนวนคดี ในมุมคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
ค่ะ แต่จากสำนวนของตำรวจที่จะแถลงปิดคดีเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
ท่านผู้ชมครับนั่นเท่ากับว่าถ้าตำรวจแถลงปิดคดียี่สิบหกเมษายนนี้เนี่ย
เวลาทั้งหมดตั้งแต่เกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ประมาณสองเดือนพอดี ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้านับวันนี้เนี่ยนี่ห้าสิบหกวันนะครับทุกผู้ชมครับ
คุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังที่พลัดตกจากเรือสปีดโบสต์
แล้วก็จมแม่น้ำเจ้าพญาแล้วก็เสียชีวิตในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
คดีหลักเนี่ยอยู่ที่สพเมืองนนทบุรีนะครับล่าสุดพนักงานสอบสวน
บอกว่าจะแถลงสรุปสำนวนคดี ยี่สิบหก เมษายนนี้ ก่อนจะนำตัวผู้ต้องหาในคดีที่มีอยู่ หก คนเนี่ย
ส่งฟ้องอายการต่อไปหกคนก็คือห้าคนบนเรือนะฮะ
ก็มีปอมีโรเบิร์ตมีจ๊อปมีแซนแล้วก็มีกติก ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโม ค่ะ
อีกคนนึงก็คือกุญซือใช่ไหม คนที่พนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาไปเรื่องการเป็นกุญซือ
ไปให้คำแนะนำห้าคนบนเรือในการให้การ ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราได้ข้อมูลนะครับ
ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ภูมิกับการสพเมืองนนทบุรีแล้วก็ทีมสืบสวนในคดีของคุณแตงโม
ได้นำสำนวนการสืบสวนสอบสวนคดีการเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดัง
ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไปหาผบตรพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ค่ะ
เพื่อให้พบตรเนี่ยพิจารณาสำนวนก็ใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงกว่า
ในการตรวจสอบสำนวน จากนั้นผบตร ก็แจ้งกับภูมิกับการสพเมืองนนทบุรี
แล้วก็ชุดสืบสวน ว่าไม่ต้องว่าไม่ต้องสั่งการให้สอบสวนประเด็นใดเพิ่มเติม
เนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานตอนนี้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว
แล้วก็กำหนดให้มีการแถลงปิดสำนวนคดี
วันอังคารที่ยี่สิบหกเมษายนนี้เวลาสิบสามนาฬิกา
คณะพนักงานสอบสวนชุดคลี่คลายคดีจะเป็นผู้แถลงปิดคดีนะครับ
จากนั้นก็จะส่งสำนวนให้กับพนักงานอายการเป็นการส่งฟ้องหกผู้ต้องหาต่อไป
ถามว่าแถลงที่ไหนแถลงที่
น่าจะเป็นสพเมืองนนทบุรีนะฮะ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
ติดตามจากเราได้เลยนะฮะ แถลงที่สภ.เมืองนนทบุรีนะฮะตกลงข้อมูลล่าสุด
ท่านผู้ชมครับ ถ้าจะย้อนไปดูพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลและพยานแวดล้อมในคดีนี้
รวมไปถึงคลิปต่างที่ตำรวจได้มาแล้วก็เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้
ตำรวจเนี่ยบอกว่าสอบปากคำพยานไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสองปาก
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดและคลิปต่างไปสองร้อยกว่าคลิป
มีเอกสารที่เป็นเอกสารในสำนวนคดีมากกว่า หนึ่งพัน หน้านะ
ก็เทียบเท่าเป็นแปดแฟ้มใหญ่ส่วนหลักฐานชิ้นสำคัญเนี่ย
จากข่าวก่อนหน้านี้นะครับตำรวจเนี่ยจะนำมาแถลงกับสื่อมวลชนเนี่ย
มันจะเป็นสองคลิปสำคัญค่ะนะคลิปนึงเนี่ยจะเป็นกล้องวงจรปิด
ที่ได้มาจากบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งที่ด้านหลังติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยา
โดยกล้องเนี่ยบันทึกภาพเรือสปีดโบ๊ท ของคุณปอที่ไปกับเพื่อนห้าเรือเนี่ยห้าคนบนเรือนะฮะ
รวมทั้งคุณตังโมด้วยตอนนั้นเป็นหกคนเนี่ยยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีของวันเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ซึ่งภาพจะเห็นชัดว่าขณะนั้นบนเรืออยู่กันหกคน
อีกคลิปนึงเนี่ยตำรวจบอกเป็นหลักฐานสำคัญในคดี
เป็นกล้องวงจรปิดที่ตำรวจได้มาจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะฮะก็
ฟผบางกรวย บันทึกภาพเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาที ของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
เป็นจังหวะที่คุณตังโมเนี่ย พลัดตกเรือตำรวจบอกว่าคลิปนี้เนี่ยได้ส่งไปให้กับบริษัทเอกชนนะที่เขามีความเชี่ยวชาญเนี่ย
ช่วยเพิ่มขยายภาพเพื่อเพิ่มความละเอียดคมชัดให้มากขึ้นปรากฏว่าคลิปนี้ จะเห็นเงาของคนนั่งยองๆที่ท้ายเรือก่อนจะขยับตัวลุกขึ้นแล้วหงายหลังพลัดตกเรือแล้วก็หายไปซึ่งคาดว่า จะเป็นคุณแตงโมนิดาอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าเป็นหลักฐานสำคัญทางคดีนะครับซึ่งคลิปเหล่านี้หรือว่าหลักฐานอื่น
กิดเหตุเดี๋ยวท่านรอฟังตำรวจนะฮะบ่ายโมงยี่สิบหกเมษายนนี้ ค่ะเพราะตำรวจบอกเลยว่าจะแถลงให้สิ้นสงสัย จะมีภาพประกอบมีกราฟิกประกอบให้มันชัดเจนทุกคำถามที่สังคมสงสัยเดี๋ยวรอฟังจากตำรวจยี่สิบหกเมษายนบ่ายโมงที่สภ.ครับ อืม เมืองนนทบุรีนะคะ คือขอให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมหน่อยนึงก่อนที่จะมีการแถลงปิดสำนวนคดีการเสียชีวิต ครับ
วิตของคุณแตงโมนิดาในส่วนของตำรวจเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราแจ้งมาว่าคือจริงๆแล้วเมื่อวานเนี้ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการดูสำนวนคดี แล้วท่านก็เห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีการสอบเพิ่มเติมในประเด็นอื่นๆทางทีมตำรวจเนี่ยทั้งคณะเลยเนี่ยนะคะก็ไปที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรี ไปเจออัยการดาวคุครับ อืมณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะอัยการดาวนางสาว สุภาพรนิพวนิชอัยการจังหวัดนนทบุรี ตำรวจไปทำไมอ๋อ

การพบนักข่าว แล้วก็บอกว่าวันแถลงเนี่ยที่สภ.เมืองนนทบุรี ยี่สิบหก เมษายนบ่ายโมงเนี่ยนะคะตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหกคนเดินทางจากสภ.เมืองนนทบุรี พร้อมสำนวน แล้วก็ส่งฟ้องต่ออัยการนนทบุรีไม่เกินบ่ายโมงครึ่ง แถลงบ่ายโมงนะแล้วก็ส่งสำนวนไม่เกินบ่ายโมงครึ่งนะอืม อ่า
อาจจะแถลงอยู่ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งก็พามาส่งอัยการหรือเปล่า อุ้ยท่านจะแถลงครึ่งชั่วโมงเองเหรอ มันเร็วมากเลยพี่อุ๋ย นั่นน่ะสิหรือว่าครึ่งชั่วโมงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจะจบเลย
จะเพลย์กราฟิกแล้วก็ภาพอะไรต่างนานา ที่เป็นหลักฐาน หรือว่าหลักฐานมันชัดขนาดนั้นตำรวจบอกแบบนี้จริง อื
คือแถลงบ่ายโมงสำนวนไปถึงอายการบ่ายโมงครึ่งอะ เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวีตั้งแต่บ่ายโมงเลยดีกว่า
ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ยี่สิบหกเมษายนใช่ไหม ใช่ค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะคะว่ามันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
แถลงบ่ายโมงส่งสำนวนบ่ายโมงครึ่งอะลองวัดระยะทางดูนิดนึงนะคะ
เอามาดูเส้นทางใช้ได้สองเส้นทางเส้นทางแรกก็คือจากสภ.เมืองนนท์
ไปถนนรัฐนาธิเบสอยู่ห่างกันสักประมาณ หกจุดเจ็ด กิโลเมตร

ใช้ถนนติวานนท์ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตร
ก็ใช้เวลาสักประมาณสิบสี่นาทีเท่านั้นค่ะ

แล้วทางอายการท่านไหนที่จะมารับข้อมูลรับสำนวนนะคะ
เมษายนนี้อายการดาวจะมารับสำนวนเองค่ะ
แล้วก็จะมีอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
ในฐานะโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
อธิบดีอัยการภาคหนึ่งเข้าร่วมสังเกตการ
ในการรับสำนวนคดีจากทางตำรวจด้วยนะคะ
คำถามที่ว่าและผู้ต้องหาทั้งหกคน

คือมันมีรายงานข่าวในลักษณะที่ว่า
มีการหารือกันกับทางอายการว่า

จะให้ไปนั่งรอที่มันแยกกับผู้ต้องหาคนอื่น

อายการท่านบอกว่าผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาในคดีอื่นๆตามปกตินะคะ อัยการดาวถ้าท่านผู้ชมจำได้วันที่ตำรวจจะส่งฟ้องกระติกก่อนอะ ใช่ค่ะท่านบอกว่าไม่ได้ก็ไปรวมเป็นคดีเดียวกันเลย ตอนนั้นเขารับสารภาพเรื่องให้

ก็ตกลงก็เดี๋ยวต้องไปพร้อมกันหกคนนั่นแหละนะฮะ